ออกจากฟาร์มหมูมาดูที่เรื่องของบริการการท่องเที่ยวของทัวร์จีนกันบ้าง
มีมาจากบริษัทขายตรงรายใหญ่ของจีน
มาเที่ยวในเมืองไทยจังหวัดแถบภาคตะวันออก

กับความประทับใจและบอกว่าจะกลับมาอีกครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากบรรยายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
รถบัสหลายสิบคันทยอยนำพนักงานจากบริษัทอินฟินิตัส
กลุ่มที่สองในจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
เดินทางออกจากพัทยาเพื่อกลับประเทศจีน
หลังมาท่องเที่ยวพักผ่อนและจับจ่ายที่นี่เป็นเวลา เจ็ด วัน
โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เปิดเผยว่ารู้สึกประทับใจในอาหารไทย

และจะกลับมาเยือนบ้านเราอีกหากมีโอกาส
ขณะที่เมื่อวานนี้พวกเขาได้สนุกสนานกับมื้อบุฟเฟ่ผลไม้ไทย
โดยเฉพาะราชาผลไม้อย่างทุเรียน
ที่นักท่องเที่ยวจีนโปรดปรานมากเป็นพิเศษที่สวนสุภัทราจังหวัดระยอง
ซึ่งมีนางกอบการวัฒนาวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยให้ความสำคัญกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
วันนี้ก็ตั้งใจมาเพราะว่าอยากให้เขารู้ว่าเราเห็นความสำคัญของเขา
ร้านที่สองอยากจะมาขอบคุณเขาด้วยตัวของเราเอง

เห็นความสำคัญที่เขาพาคนของเขามา

แล้วก็เราก็อยากให้เขาเห็นว่าขอบคุณ
ที่เขามองเหมือนประเทศไทยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเขา
บริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ของจีน
ที่ให้รางวัลพนักงานด้วยการพามาท่องเที่ยวประเทศไทย
และจัดงานสัมมนาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน

ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
จองโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน ห้อง

และจองเที่ยวบินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เที่ยวบิน

นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาใช้จ่ายในเมืองไทย
ต่อคนต่อหัวอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
จะสามารถสร้างเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าพันล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน